ต้องบอกว่าคนที่เก็บกรวยบนถนนทางมอเตอร์เวย์ค่ะ
เข้าพัทยาเนี่ยนะคะแสดงอาการไม่พอใจสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนน
ที่สำคัญนอกจากแสดงกิริยาว่าอุ๊ยไม่โอเคแล้ว
ยังมีการชักอาวุธปืนออกมาเพื่อข่มขู่อีกด้วย
ล่าสุดตำรวจได้ตรวจสอบเรื่องนี้แล้วนะคะ ติดตามกัน
เลยค่ะ แล้วก็เพื่อนที่รู้ใจ ชอบที่สุดแล้วแหละ
นี้ชีวิตเปลี่ยนชีวิตติดเทอร์โบ ต่อประกันรถที่ไหนดีอะ ประกันภัยรถยนต์ ไดเรกเอเชีย ดอท คอม ราคาดี
โทรเลย ศูนย์ สอง หก สอง เจ็ด เจ็ด เจ็ด เจ็ด เจ็ด ความลับทั้งอนาคตอยู่ที่อี
ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดกล้องหน้ารถนะคะ
ติดรถยนต์ก็เห็นว่ารถเก็บกรวยคันนี้
ก็มีการถอยหลังมาแล้วก็ชนด้วย

แล้วก็แบบเนี่ยอย่างที่เห็นกันนะคะ
มีการวงกลมด้วยว่าเนี่ยเป็นอาวุธคล้ายๆปืนนะคะ
คลิปนี้โดยเผยแพร่โดยสมาชิก YouTube นะคะ ชื่อว่าคุณณัฐวุฒินิ่มหลวงค่ะ
ก็เป็นเหตุการณ์เจ้าหน้าที่เก็บกรวยเนี่ยไม่พอใจผู้ใช้ทาง
ถอยรถมาบางทางแล้วก็มีปากเสียงกันนะคะ
ต่อมาก็ขนกลวยขึ้นรถสังเกตดูจะเห็นว่ามีอาวุธลักษณะคล้ายปืนพกเนี่ย
น็บอยู่ด้านหลังเจ้าหน้าที่รวมถึงมีการยื่นปืนออกมานอกหน้าต่างรถ
ชี้ขึ้นฟ้าคล้ายกับการข่มขู่อีกด้วย
เหมือนขึ้นไปปุ๊บก็ยังไม่ไม่จบไงมีการ ออกมาขู่ เอ๊ะเจ้าหน้าที่ทางหลวงนี่
เขาพกปืนได้ด้วยเหรอ นี่ไงเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กัน
หลังจากที่คลิปนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะว่าเอ๊ะพกปืนได้หรือเปล่า
แล้วทำแบบนี้ถูกต้องหรือเปล่านะคะ
เจ้าของคลิปนี้หลังจากโพสต์ไปเขียนข้อความบอกว่า
เหตุเกิดที่มอเตอร์เวย์พัทยาขาเข้ากิโลเมตรที่ สามสิบแปด
วันที่ สี่ มีนาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบหกนาที
บอกว่าคุณทำงานช่วยมากรถติดยาวเหยียด
แถมคุณไม่พอใจยังด่าทอและชักปืนข่มขู่จะเอาชีวิตผู้ใช้รถใช้ถนน
แน่นอนชาวเน็ตเห็นคลิปนี้ตกใจนะคะ
แล้วก็วิพักษ์วิจารณ์ตั้งข้อสงสัยถึงพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่รายนี้
ว่าพกปืนในที่สาธารณะแบบนี้ได้ยังไง
เหมือนที่คุณอรัชพรสงสัยนะคะ ทีมข่าวไม่รอช้าสอบถามไปยังร้อยตำรวจเอก ค่ะ
อนันต์เฉลิมวัฒนากรค่ะ ซึ่งก็เป็นร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางปะกง
เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ในคลิปเนี่ยเป็นลูกจ้างของบริษัทผู้รับเหมาซ่อมเสาไฟฟ้า
ไม่ได้เป็นลูกจ้างของทางการมอเตอร์เวย์นะคะ ซึ่งก็ยอมรับสารภาพว่าไม่พอใจที่ผู้ใช้ทางขับรถเข้ามาในเขตที่มีกรวยกั้นระหว่างซ่อมเสาไฟฟ้า
แต่ตรวจสอบลึกลงไปอีก พบว่าสาเหตุที่รถสามารถวิ่งในเขตที่กรวยกั้นได้เนี่ย
เป็นเพราะเจ้าหน้าที่เก็บกรวยผิดทางไม่ได้เป็นความผิดของผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ
ส่วนปืนที่ชักขึ้นมาเนี่ยตรวจสอบแล้วเป็นปืนปลอมพลาสติกนะคะไม่ใช่ปืนจริง
แล้วก็ผู้ก่อเหตุก็เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว สาม ข้อหาค่ะ
ข้อหาแรกคือขับรถกีดขวางการจราจร ข้อหาที่สองข่มขู่ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว
และข้อหาสุดท้ายข้อหาหมิ่นประมาทแต่ว่าเรื่องของการหมิ่นประมาทเนี่ย
ต้องรอตรวจสอบว่าได้พูดจาด่าทอผู้เสียหายจริงหรือเปล่า
ถ้าผู้เสียหายยอมความก็จะเปรียบเทียบปรับ แต่ถ้าไม่ยินยอมก็จะส่งฟ้องศาลต่อไปนะคะ
ตกใจสิเพราะว่าขับรถมาแล้วก็อยู่ดีเจ้าหน้าที่มีปืนแบบนี้
อืมเป็นเราเราก็ตกใจนะคะปืนปลอมถึงจะพกไปในที่สาธารณะ
ถึงจะปลอมก็ผิดนะคะมีหลายคดีที่